คุณผู้ชมครับไปดูเหตุระทึกกันอีกเหตุหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเขามีการจัดพิธีแห่มังกรสิงโตทอง
แล้วคุณเคยเห็นการต่อตัว ขึ้นเสาไหม เออ ใช่ ใช่
ปรากฏว่าเสาไม้มันหัก

คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับ
นี่แหละครับคุณเป็นจังหวะที่เสาไม้มันหัก
แต่โชคดีที่เป็นเสาที่มันเอ็นไป

ถ้าหักตอนข้างบนคือตกลงมาสูงมากนะคุณ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพิธีแห่มังกรสิงโตทอง
วันเปิดงานงิ้วประจำปีสารเจ้าพ่อจอมทองสลกบาท
อำเภอขานุวรรลักษบุรีนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชร
เกิดเหตุระทึกขณะนักแสดงปีนเสา
เพื่อใช้อุปกรณ์ล่อแก้วนะครับ
ก็จะมีตัวมังกรเสาหนึ่งแล้วล่ะ
แล้วก็สิงโตล่อแก้วอีกเสาหนึ่ง

แล้วก็คนที่อยู่บนยอดเสาตกลงมาท่ามกลางสายตา
แล้วก็เสียงกรีดร้องของคนที่ชม

นักแสดงไม่ได้รับบาดเจ็บใด
นี่เป็นความโชคดีนะครับเนื่องจากมีทีมงานคอยรับอยู่ด้านล่าง
แต่เหตุการณ์แบบนี้มันไม่ค่อยได้เห็นนักใช่ไหมคุณ
สร้างความหวาดเสียวแก่ผู้ที่มาชมงานในครั้งนี้เป็นอย่างมากนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามงานงิ้วประจำปีสารเจ้าพ่อจอมทองก็จัดขึ้นนะครับ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้
ก็ไปเที่ยวชมแล้วก็ไปสักการะสารเจ้าพ่อกันได้

ช่วงปลายปีแบบนี้หลายที่จัดงานค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมใช้พื้นที่ตรงนี้ได้

แล้วไงเดี๋ยวคนนี้เขาจะไม่ทำงาน